คุณผู้ชมคะที่นนทบุรีค่ะมีผู้หญิงคนนึงโพสต์เตือนภัยเอาไว้
ว่าเดินข้ามสะพานลอยอยู่ดีมีผู้ชายแต่งตัวดีนะคะ
เอาอะไรก็ไม่รู้ฟาดเข้าที่หน้าแล้วก็หลบหนีไปเลย

สะพานลอยตรงนี้เนี่ยอยู่หน้าปากซอยงามวงวานยี่สิบสามนะคะ
เวลาสักประมาณหกนาฬิกาสี่สิบนาทียี่สิบหกธันวาคม
เธอแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.รัตนาธิเบศร์ นี่นะคะ
คือเธอบอกว่าเธอข้ามสะพานลอยอยู่ดีเนี่ยมีผู้ชายคนนึงอายุไม่เกินสี่สิบ
แต่งตัวดีคุณผู้ชมสะพายกระเป๋าแต่งตัวดีไม่น่าจะใช่คนวิกลจริตอะไรอะ
อยู่ดีก็ผู้ชายคนนี้พูดขึ้นมาว่ามึงว่ากูบ้าเหรอ
แล้วเอาอาวุธที่ห่อด้วยกระดาษนะคะมันไม่รู้คืออะไรอะแต่ยาวสักฟุตหนึ่ง
ฟาดเข้าที่หน้าเธอเลย ผู้หญิงที่ถูกทำร้ายชื่อว่านางสาวทศพรอายุสามสิบสี่นะคะ ครับ
ผู้ชายคนนี้พอก่อเหตุเสร็จก็วิ่งลงสะพานลอยแล้วหนีไป
เธอก็นั่งรถแท็กซี่ไปหาหมอโรงพยาบาลก็สแกนสมองรอดูอาการนะคะ
ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยเธอหัวโนแบบนี้ เดี๋ยวฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์ดีกว่าค่ะ
อยู่ตรงกลางสะพานลอยพอดีเป๊ะเขาก็ในระหว่างที่เดินสวนมาค่ะ
พอใกล้เขาก็เอามือล้วงไปที่กระเป๋าสะพายข้างอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ง้างอาวุธขึ้นมารู้ตัวอีกทีก็คือโดนฟาดไปตรงที่ ศีรษะค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงกระโหลกประมาณเนี้ยค่ะแล้วเราก็หันไปมองเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนพูดด่าค่ะว่าแบบกูรู้นะมึงด่ากูมึงด่ากูทำไมประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนตั้งสติเขาก็ยังถืออาวุธอยู่อะค่ะ
แต่งตัวปกติเลยเหมือนคนทั่วไปปกติไม่ได้มีพิรุธแต่ว่าที่สังเกตก็คือมีกระเป๋าสะพายข้างค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าอาวุธที่ใช้คืออะไรมันถูกห่อด้วยกระดาษนะคะครับ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสก็ไปตรวจสอบสะพานลอยที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คือกล้องบางตัวเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้แต่ภาพมันก็ไม่ค่อยชัดเห็นบางมุม
กล้องบางตัวมันก็เสีย อ้อเนี่ยมุมเนี้ยมันก็ไม่ชัดเนาะ ครับ

มันก็จะมีป้ายอะไรบังอยู่ด้วยไง

ก็ต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดของภาคเอกชนนะคะ
ของตามร้านตามตึกอะไรแบบนี้
เพื่อไล่ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
เพราะปล่อยไว้ก็อันตรายเหมือนกันนะ